ให้ดู น่าจะเป็นคนที่แบบว่าตัวจี๊ดอะ ตัวจี๊ดตัวตึงของจริง
แล้วดูเพื่อนข้างๆดิคะ มองมองเหล่ประมาณว่าเออคือเอือมอะ เอา
คือคนที่โพสต์เนี่ยเขาโพสต์ในแนวทางของอีสานบ้านเห่า
เออม่วนผู้เดียวกันได้ เออ
ม่วนคนเดียวก็คือสนุกคนเดียวก็ได้
แต่ทำไปเล่นนะคุณผู้ชมใครจะเชื่อคลิปนี้
คนดูเป็นล้านยอด
ดูเนี่ยล้านก็คือสามล้านสี่แสนวิวไปแล้ว
แล้วผมไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นข่าวแล้วเนี่ย

เอางี้ละกันอยากไปดูความน่ารักของน้องเขาต่อ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสำรวจ